เหตุการณ์เมื่อวานเลยแล้วกันนะครับก็คล้ายๆกัน แต่เมื่อวานเป็นวินรถตู้ รถตู้ขนส่งรถตู้โดยสารนะครับที่บขสระยองนะครับสายระยองจันทบุรีนี่ฮะเขาอยู่ที่ ขนส่งบขสระยองแห่ง ค่ะ
ที่สองนะฮะ เป็นสายระยองจันทบุรีซึ่งเขามีบริษัทอยู่สองบริษัทที่วิ่งรถอยู่ปรากฏว่าแย่งผู้โดยสารกัน
ไล่ต่อยไล่อย่างเงี้ยฮะชกกันอะไรกันนะครับคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงก็ถูกทำร้ายไปด้วย
แล้วก็มีชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้ท่านดูไปแล้วนะครับ ความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็เดินทางไปที่ขนส่งระยองแห่งที่สองนะฮะก็พบว่ารถตู้ของสองบริษัท
จันทบุรีไประยองระยองจันทบุรีเนี่ยนะครับ ผู้โดยสารก็มาใช้บริการตามปกติ
แต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ คนขับรถตู้ทั้งสองวินเนี่ยนะทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ต่างรักษาระยะห่าง เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอย
ไม่มาใกล้กันแล้วอยู่ห่างกันเลย ไม่ยุ่งกันเลยวันนี้นะครับ
ทีนี้ข้อมูลนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าไอ้เหตุที่ชกต่อยกันเมื่อวานนี้ตามคลิปเนี่ยต้นเหตุมาจากความขัดแย้งเรื่องการแย่งลูกค้า
ซึ่งมันเกิดมานานแล้วเคยทะเลาะมีปากเสียงกันเกือบลงมือชกต่อยกันหลายครั้งแล้ว
แต่ทางบริษัทห้ามเอาไว้แต่เมื่อวานเนี่ยมันเกินกว่าจะทนเกินกว่าจะรับไหว
จะให้ผู้โดยสารไปซื้อตัวที่เคาน์เตอร์ รับตัวแล้วระบุที่นั่งเรียบร้อย
ก็มานั่งรอเรียกขึ้นรถเป็นกฎระเบียบที่ขนส่งเขากำหนดเอาไว้
พอเห็นผู้โดยสารเดินมาปุ๊บเข้าไปหาที่ตัวเลย
แล้วก็ให้จ่ายเงินกันตรงนี้เลยไม่ต้องมีตัวแล้วขึ้นรถเลย
ทำแบบนี้เป็นประจำ ทำให้พวกฝั่งของเขาเนี่ยเขาก็ไม่พอใจ
แล้วพอมันสะสมเข้านานเข้านานเข้ามันก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้น ซื้อจากข้างในแล้วเดินมาขึ้นรถข้างนอก อย่างเดียวเลยครับ ปกติคิวนี้เราก็ต้องต้องทำแบบนี้ ต้องทำแบบนี้ทุกวันผู้โดยสารเขาเหนื่อยก็เราให้ขึ้นรถเลยเอาตังค์เขามาแล้วก็เราก็ไปซื้อให้เขา แล้วก็เอาตั๋วมาคืนให้เขา แต่ตอนนี้แล้วเกิดกรณีแบบนี้เราก็พยายามไล่เข้าไปข้างในผู้โดยสารจะไปบ้านแหลมอย่างเงี้ยของของ
เขาไม่มีแต่เขาก็พยายามดื้อรั้นที่จะเอาไปให้ได้ ก็มันก็มันมันเป็นปัญหาสะสมมา
อย่างพวกผมทำถูกต้องพวกผมมีถ้าทำผิดปุ๊บ
มีตัวหนังสือรายงานทันทีนะครับ
แต่ว่าฝั่งนี้เป็นฝ่ายที่ไปไล่ทำร้ายเขาไง
เพราะฉะนั้นกระแสสังคมก็เลยบอกโอ้โหทำไมรุนแรงจังนะครับ
เขาก็อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นพร้อมกับระบายความในใจ
บอกว่าหลังจากเห็นคลิปเหตุการณ์ดังกล่าวเผยแพร่ไปในโซเชียลแล้วเนี่ย
พากษ์วิจารณ์กันในทางเสียหายซึ่งก็ขอชี้แจงนะฮะ
ปัญหาที่มันมีการแย่งผู้โดยสารแย่งลูกค้ากันเนี่ย
ที่เป็นอีกบริษัทหนึ่งเขาใช้วิธีก็คือ
พอได้สัมประธานมาได้มาวิ่งรับส่งผู้โดยสารเนี่ย
ไม่ได้เป็นการวิ่งในนามของบริษัทเองเหมือนกับของเขา
คนมาขับรถตู้ไม่ได้เป็นพนักงานของบริษัทแต่เป็นรถให้เช่าอีกทีนึง
ให้เช่าช่วงต่อเพราะฉะนั้นมันก็มีปัญหาเกิดขึ้น
เพราะบริษัทอีกฝั่งนึงเนี่ยคนที่มาเช่าต่อแล้วมาวิ่งเนี่ย
เขาต้องจ่ายเงินค่าเช่ารายวันก็แย่งลูกค้า
เพื่อทำยอดเพื่อให้หลุดจากค่าเช่าแน่นอนว่า
มันก็ต้องไปกระทบกับเจ้าอื่นที่เขาทำมาหากินตามปกติ
พอมีการพูดคุยปรับความเข้าใจกัน มันก็กลายเป็นความไม่พอใจ
เป็นปัญหาสะสมลูกน้องเนี่ยมาบอกหลายครั้งแล้ว
ก็พยายามบอกให้ใจเย็นแต่ล่าสุด ก็ทนไม่ไหวกัน
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่ท่านเห็นในคลิป
รถเขาเนี่ยเป็นรถเช่าไอ้รถเรารถบริษัทบริษัทนี้คือการจ้างวานการขับ
คนเนื้อหมื่นห้าเนี่ยอย่างนี้หมื่นห้าต่อเดือน
เขาก็จะไม่ได้สนใจเรื่องไปดึงใครก็แล้วแต่
ผู้หญิงที่ว่ามากับคนขับบ้างช่วยกันหา
พอเจอลูกค้าจะเดินเข้าไปซื้อแกก็ขายตัวให้เลย
คือพกตัวไว้ในกระเป๋าก็ขายให้
แล้วรถบริษัทผมเนี่ยถามพวกนี้กล้าไปไหม
ก็ไม่ จนกระทั่งวันจันทร์
วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยเด็กก็เข้าไปหาที่บ้าน

ผมบอกอย่างนี้แล้วกันนะถ้าในเมื่อไม่ไหว
พอเมื่อเช้าวานผมก็ขับรถมาไปถึงตรงนี้เลย

สะสมมานานจนผมบอกอะไรเกิดก็ต้องเกิดแล้ว
ทุกคนห้ามหาคนในบริเวณนี้

พอเขาจะซื้อช่องใครช่างเขาวัดไปเลย
นั่นดีที่สุดแล้วปัญหาไม่เกิด
คือถ้าฟังเรื่องราวจากพี่สุรศักดิ์แล้วเขา
คือมันก็น่าเห็นใจนะในมุมของบริษัทที่เขาวิ่งแบบกินเงินเดือน
กับบริษัทที่เขาให้คนขับเช่าไป

ที่ว่าในกรุงเทพก็ต้องวิ่งแย่งขอสมกร

แต่ไอ้มุมที่พี่บอกอาจจะทำอะไรก็ทำ
ทีนี้มันก็นำไปสู่เรื่องในคลิปไง

เขาจะดำเนินคดีกับคนที่ถ่ายคลิปแล้วก็ไปโพสต์ในโซเชียลนะ
เพราะถือว่าทำให้บริษัทเขาเสียหาย
หลังจากถูกทำร้ายร่างกายตามคลิปภาพเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
เขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคู่กรณีแล้วนะคะ

ที่คิวรถตู้เนี่ยไปชาร์จตัวผู้โดยสารจากข้างนอก
ไม่ได้ไปที่ตู้จำหน่ายตัวเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเพราะตู้ที่ขายตั๋วเนี่ย
มันอยู่ด้านในเป็นมุมอับ
ก็เดินไปชาร์จตัวแล้วก็ขายมันข้างนอกเลย อ๋อ

แต่หลังจากเกิดเหตุทางกรมการขนส่งเนี่ย
สั่งห้ามขายตั๋วด้านนอกแล้วนะคะ

ก็พูดตรงนะ ก็ไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่
พูดในแง่ผมนะ เพราะว่าเมื่อเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย
หนึ่งเพราะว่าของผมเนี่ยจะขายตัวได้บริเวณรอบนอก
ด้านหน้าเนี่ยไปไม่ได้นะครับตอนนี้ขนส่งให้หยุดหมด
เพราะมุมตู้เราตู้อับ นะครับตู้เป็นตู้ที่ไม่ใช่ทางเข้า
แสดงว่าเขาไม่ได้เป็นจุดจำหน่ายตัวรวม

คือใครอยากไปวินไหนคิวไหน ก็พุ่งไปที่ตรงนั้น
เคาน์เตอร์ของบริษัทนั้นแต่คุณต้องเข้าเคาน์เตอร์ด้านใน
ใช่แต่เคาน์เตอร์ของเขาเนี่ยมันมุมอับไง
เขาก็เลยต้องไปขายแบบขายหน้าร้าน
มาขายตรงเคาน์เตอร์ไม่ได้ต้องตะเวนเดินขายเดินเจอก็ขายเจอก็ขาย

ก็คือจะต้องไปซื้อตัวที่ตู้จำหน่ายตั๋วเท่านั้น
ไม่ใช่มาเดินขายชาร์จตัวลูกค้าอะไรแบบนี้
แต่ว่าตอนที่คุณมารับสัมประธานมารับวิ่งอะไรตรงนี้เนี่ย

เหมือนคุณจะเปิดร้านขายของขายข้าวขายอาหารขายอะไร
คุณก็ต้องรู้ว่าทำเลเราตรงนี้
แต่เราก็เอาละก็ทำมาหากินตรงนี้นี่แหละ
แล้ววันหนึ่งคุณจะบอกว่าอ๋อแม่ขายไม่ดีฉันจะไปขายอยู่บนฟุตปาด
อยู่กลางถนนขายมันกลางสี่แยกไฟแดงเลย

แต่ที่น่าเห็นใจที่สุดคือผู้โดยสารนะ นะคะ ครับ

คือการเรียกผู้โดยสารบางครั้งเนี่ย

ไปแบบเออเรียกลูกค้าอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ผู้โดยสารเขาบอกว่าขอเลือกเองได้ไหม

ของบริษัทไหนสายไหนอะค่ะ คุยกันดีๆไม่ใช้ความรุนแรงนะคะเพราะว่ามัน
ทำให้มันเสียภาพพจน์บางทีอาจจะต้องให้ให้เขาแนะนำเพราะว่าบางทีเราไม่สันทัดไม่ใช่เป็นคนอยู่แถวละแวกนี้ก็อาจจะต้องให้ดูว่าควรจะไปสายไหนดีที่มันจำเป็นที่เราผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางครั้งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มีการจะต้องเอ่อเรียกคนกันก็ปกติของเขาอะแต่เพียงแต่ว่า
รุนแรงไปหน่อยเท่านั้นเอง ล่าสุดเนี่ยผู้ประกอบการทั้งสองฝ่าย
ทั้งสองบริษัทเขาก็ยอมรับผิดทั้งคู่นะคะ

ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ขึ้นอีก
ทั้งสองฝ่ายเขาก็จับมือกันแบบนี้ค่ะ
แล้วผมก็ดีใจแทนฮะดูท่าทางสมัครสมานสามัคคี
แหมคุณภาคภูมิก็ไปจับผิดไม่ใช่ไปสังเกตเขา
ผมดีใจ ก็เห็นทุกครั้งเวลามีปัญหาแบบนี้เขาก็ให้มาจับมือกันอย่างนี้นี่แหละ
ใช่ค่ะ ทีนี้ผู้อำนวยการสำนักงานขนส่งจังหวัดระยองค่ะนายชาติชายมักวิมาน
ก็บอกว่าเหตุทะเลาะกันที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งสองฝ่ายเขาก็แจ้งความดำเนินคดีซึ่งกันและกันนะคะ
เป็นคดีอาญาค่ะ ในส่วนของสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดระยองแห่งที่สอง
ก็เชิญคนขับรถทั้งสองบริษัทมาตักเตือนแล้วก็แจ้งให้ทราบถึงกฎระเบียบ
เรื่องของบทลงโทษคือถ้าก่อเหตุซ้ำอีกเนี่ยจะถึงขั้นถอนใบประกอบกิจการกันเลยนะคะ อืม
แล้วก็ไหนก็เกิดเรื่องแล้วนะครับทางสำนักงานขนส่งจังหวัดระยองตำรวจแล้วก็ทหารด้วยนะฮะ
ก็เลยถือโอกาสในการจัดระเบียบพื้นที่จัดระเบียบการเดินรถการจอดรถซะเลยนะครับ
รวมทั้งไปคุมเข้มไม่ให้ผู้ขับขี่เข้ามาเรียกผู้โดยสารในชาญชาลาหรือว่าจุดไหน
จะต้องขายตั๋วเฉพาะบริเวณหน้าที่จำหน่ายตั๋วของแต่ละคิวของตัวเองเท่านั้น
โดยให้บังคับระเบียบนี้อย่างเคร่งครัด จะได้ไม่เกิดปัญหาแย่งผู้โดยสารกันเกิดขึ้นอีก